จุดทั่วประเทศโดยเฉพาะตรวจรถที่เมาแล้วขับ
เพราะว่าตอนนี้นะครับใครที่เมาแล้วขับเขายึดรถแล้วนะครับ
ล่าสุดยึดได้ หกสิบ ราย แล้วก็ให้มารับรถคืนช่วงหลังปีใหม่ครับ
เป็นมาตรการใหม่ที่คนที่ชอบดื่มสุราและขับรถต้องฟังให้ดี
เพราะว่าไม่ใช่แค่จับปรับแต่ว่าคุณถูกยึดรถแล้วนะครับ
โดยพันเอกวินไทยสุวารีโคศกคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
คอสชเปิดเผยว่าตอนนี้ครับหน่วยทหารทั่วประเทศได้
ดูแลรักษาความปลอดภัยช่วงของเทศกาลปีใหม่หลังจาก
ทางด้านของผลเอกธิรชัยนาควานิชผู้บัญชาการ
ทหารบกได้สั่งการทุกหน่วยงานทั่วประเทศครับต้องตั้งจุด

วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา

โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์หากพบว่าผู้ขับขี่ดื่มสุราจะพิจารณายึดรถเอาไว้ก่อน
จากนั้นครับหลังช่วงของปีใหม่เจ้าของรถสามารถติดต่อขอรับคืนได้นะครับ
โดยตั้งแต่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นต้นมาเนี่ยสามารถยึดรถของกลุ่มคนขับขี่รถยนต์
และจักรยานยนต์ที่มีปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดตอนนี้ หกสิบ ราย
จากทั่วประเทศและคาดว่าอีกไม่กี่วันคงจะเพิ่มขึ้น
โดยในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สามสามารถยึดรถได้จำนวนสี่สิบราย
ขณะที่กองทัพภาคที่สองสามารถยึดรถได้ตอนนี้ ยี่สิบ รายครับ

ในขณะที่พลโทสมศักดิ์นินบันเจิดกุลครับแม่ทัพภาคที่๓
ก็บอกว่าในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สามได้ประชาสัมพันธ์ให้รับทราบล่วงหน้าแล้ว
ว่าถ้าเกิดเมาแล้วขับจะถูกยึดรถนะครับ
พร้อมทั้งขอความร่วมมือให้ประชาชนประชาคมในหมู่บ้าน
เป็นผู้ช่วยดำเนินการควบคู่กับการใช้กฎหมายบังคับ
ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะฮะ
โดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้หลักผู้ใหญ่ก็ร่วมมือกันอย่างดีนะครับ
ขณะที่บุคคลที่ถูกยึดรถก็เข้าใจมาตรการเป็นอย่างดี

และผู้ขับขี่ที่ถูกยึดรถเองก็สามารถไปรับรถคืนได้
ตั้งแต่วันที่ หก มกราคมปีหน้านะครับ
ที่สถานีตำรวจหรือว่าค่ายทหารที่ระบุเอาไว้
ในตอนยึดรถว่าให้คุณมารับรถคืนได้ที่ไหนนะครับ
ด้านพลโทธวัฒน์สุขปรางแม่ทัพภาคที่สองบอกว่า
ได้สั่งกำชับกำลังพลตั้งด่านตรวจร่วม
พร้อมทั้งจุดตรวจบริเวณหน้าค่ายทหาร
เพื่อบริการประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงของเทศกาลปีใหม่
ซึ่งประชาชนเองนะครับที่ขับยวดยานผ่านะ
หากมีอาการล้าสามารถเข้าพักได้ครับแล้วก็เดินทางต่อไป
ซึ่งจุดตรวจแล้วก็จะมีพยาบาลแล้วก็บริการทางการแพทย์ร่วมด้วยนะครับ ครับ
ก็ย้ำหน่อยนะฮะมาตรการในการที่คุณจะขับขี่ได้อย่างปลอดภัย
นี่เมาหมวกมอ เมานี่เมาไม่ขับ เมาหมวกมอ
หมวกนี่คุณต้องสวมหมวกนิรภัยมนี่มอเตอร์ไซค์ปลอดภัย
นะครับสองขอนะฮะขออะไรบ้าง

สำคัญมาก สำคัญครับหนึ่งรอก็สำคัญมากเหมือนกันนะครับ
รอก็คือรถเร็วนั้นอย่าประมาทต้องไม่ขับรถเร็ว
เอางี้ดีกว่าคาถาสามมสองขอหนึ่งรอ
ท่องไว้ท่องไว้ขับรถไปก็สามมสองขอ

เพราะว่าพอดื่มแล้วทุกอย่างท่องมาลื้อหมดเลยครับ

จะบอกว่าร่มถูกออกแบบมาไม่ได้ให้หยุดฝน
เพราะฉะนั้นกฎหมายก็ถูกออกแบบมาไม่ได้ให้หยุดอุบัติเหตุ
ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มที่ตัวคุณเองเมาไม่ขับ
ถ้าสภาพร่างกายจิตใจสภาพรถไม่พร้อมก็ไม่ต้องขับ
โอ้มีคติประจำใจช่วงเดินทาง